คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะอย่างคลิปที่เราเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยที่บอกเนี่ย
อย่าเพิ่งออกตัวแรงบางทีมันมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลังคลิปนั้นน่ะ
ที่เรายังไม่ทันได้เห็นอีกเยอะอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องก็ได้นะคะ
มีตำรวจนายหนึ่งเขาไปทำงานดูแลไปไปทอดผ้าป่าไปดูแลงานทอดผ้าป่า
เสร็จปุ๊บกลับมาจากงานค่ะไปถึงป้อมยาวไม่ทันจะได้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเครื่องบงเครื่องแบบอะไรแบบเต็มยดเลย
ได้รับแจ้งด่วนมานะคะว่ามีรถบรรทุกทำวัสดุตกกลางถนน
อ้าวตำรวจก็ต้องรีบไปแก้ไขสถานการณ์ก่อน ไม่รู้เดี๋ยวผมจะเรียกไปช่างไง อ้าวหน้าที่

ของผมนะผมถ่ายอยู่นะ อ่า ผม เสื้อสีขาวเนี่ย ให้ถ่ายเลย ผมให้ถ่ายเลย

คือตำรวจเนี่ยบอกอย่างที่บอกว่ามาถึงป้อมยังไม่ทันได้แต่งตัวครบเซตอะไรได้รับแจ้งด่วนมาก็ต้องรีบขับรถ
ตามกลับมาตามรถบรรทุกที่ทำวัสดุหล่นเนี่ย
ลายเป็นถูกคนขับรถบรรทุกด่า
ถ่ายคลิปประจานด้วยผมผิดอะไร

ไม่เกินเอางั้นเอาใบชั่งมาดูกัน
นี่ค่ะคือคลิปนี้ถูกโพสต์ลงเฟซบุ๊

แต่ตัวข้างบนยังเป็นเสื้อยืดสีขาวอยู่เลย
เฟซบุ๊คที่ลงคลิปนี้ชื่อปานทรถาวรยิ่ง
เขาอ้างบอกว่าถูกตำรวจทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นวันที่หกตุลาคม
ถนนสายสามห้าเก้าเขาหินซ้อนพนมสารคามค่ะ

ดาบตำรวจพักดีเผือกภูลผลผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สพกบินบุรีคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ

ข้อหาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของตำรวจสพกบินบุรี
และข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
เป็นข้อหาเดียวกันกับที่นายปานทร
แจ้งความตำรวจเลยว่าถูกข่มขู่และถูกทำร้ายร่างและถูกจะทำร้ายร่างกาย
พันธุ์ตำรวจเอก วัญชัยพิทักษ์ตันสกุลผู้กำกับการสภกบินบุรีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจพักดีเนี่ยเขาเพิ่งกลับจากการรักษาความสงบ

แล้วชาวบ้านเขาก็แจ้งมาพอดีว่ามีรถบรรทุกทำวัสดุหล่นบนถนน
รีบติดตามไปก็เลยไปแบบครึ่งท่อน
อ้าวไปฟัง เสียงของพันตำรวจเอกวันชัยกันหน่อยค่ะ อืม ปรากฏว่าดาบตำรวจภักดีซึ่งขณะนั้นกำลังจะอาบน้ำนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอยู่พอดีนะครับแล้วรถคันนั้นก็ผ่านมาพอดีรถที่เขาแจ้งนะครับจึงได้รีบรีบขึ้นรถนะครับเลยได้แต่งแค่ครึ่งท่อนไปนะครับซึ่งหลักการจริงๆตำรวจเราจะต้อง
แต่ก็กลัวไม่ทันกลัวไม่ทันเหตุการณ์นะครับ
ก็เลยรีบขับรถติดตามไปนะครับเลยไปประมาณเกือบกิโลนะครับ
ก็สามารถเรียกรถคันนั้นไว้ได้
ซึ่งทางรถบรรทุกก็ถ่ายมีการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับ นะครับ
ซึ่งภาพก็ออก ไปให้ซึ่งสื่อเขาออกไป
แต่เราก็เห็นใจนะในระเบียบก็ว่ากันไป
เอาว่าก็จะให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายนั่นแหละค่ะ
ทีนี้เขามีการนัดเจรจากลายเกลี่ยกันแล้ว
ปรากฏว่าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ เพราะว่าคนขับรถบรรทุกอะจะให้ลูกสาวอัดคลิปอัดเสียงตอนที่เจรจากไกล่เกลี่ยกันตำรวจเขาก็ ไม่ยอมอะค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ครับ อืม